การแข่งขันมอเตอร์ไซค์เอเชียรถเลสซิ่งที่จังหวัดบุรีรัมย์ช่วงต้นเดือนมิถุนายนนี้นะครับ
บิดไทยก็ต่างมั่นใจที่จะคว้าแชมป์ในบ้านครับ
นายตนัยสิริชาญวิทยารมกรรมการผู้อำนวยการสนามช้างอินเตอร์เนชแนลเซอร์กิต
นำผู้บริหารและนักแข่งจากทีม ฮอนด้า ยามาฮ่า และคาวาซากิ มาที่สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีนะครับ
เพื่อโปรโมทการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบเอเชียรถเลสซิ่งแชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบเก้า สนาม สาม
ซึ่งจะแข่งกันระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสอง มิถุนายนนี้ที่จังหวัดบุรีรัมย์
กล่าวว่าจะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดเพื่อลุ้นแชมป์สนามโฮมเลส
ซึ่งล่าสุดคะแนนสะสมของเธออยู่อันดับที่สามครับ
ทีม เอ็ม พี Honda Racing Thailand เป็นตัวแทนของนักแข่งไทยไม่
ก็ฝากพี่ๆนะคะแฟนๆชาวมอเตอร์สปอร์ตนะคะเป็นกำลังใจให้ทีม Aprilia Racing Thailand นะคะ
ในสุดสัปดาห์นี้ที่เราจะทำการแข่งขันในรายการเอเชียโรดเรซซิ่งด้วยนะคะ
ส่วนยามาฮ่าอีกหนึ่งทีมความหวังนะครับได้ตงพีรพงษ์บุญเลิศ
ผู้นำที่คว้าดับเบิ้ลวินเนอร์จากสองสนามที่ผ่านมาลงไล่ล่าแชมป์
รวมถึงสแตมนะครับอภิวัตวงธนานนท์และโฟลตรัฐพงศ์วิไลโรธ
ที่จะประเดิมรายการนี้เป็นครั้งแรกด้วยครับ Learning.